มาดูเรื่องอื่นเรื่องความเชื่อที่โปรยไปว่า
โอ้โหต้องทุบบ้านรื้อบ้านทิ้งทั้งหลังเลย
เพื่อจะขุดหาพญานาคแล้วก็ต้นตะเคียน
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อนะคะของเจ้าของบ้านที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชร
เขาฝันแล้วก็มีความเชื่อว่าที่ใต้บ้านของเขา
ซึ่งอยู่มาหลายปีน่าจะมีต้นตะเคียน
และมีพญานาคอยู่ด้วยก็เลยจ้างรถแบ็คโฮมารื้อบ้านของตัวเอง
บ้านตัวเองนะคะย้ำทั้งหลังเลยนะคะ
เพื่อตามหาว่าใต้บ้านสรุปแล้วมีอะไรอยู่
แล้วก็มีชาวบ้านสนใจมานั่งดูมานั่งรอเป็นจำนวนมากด้วย

ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทำใจลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะ
บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง นะคะ อยู่ที่บ้านหนองศรีไพรรัตน์ตำบลวังตะแบก
อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เป็นบ้านของนายจำรวนและนางทองปิ่นมุกดา
สองสามีพันรยาเขาว่าจ้างรถแบ็คโฮลมารื้อบ้าน
ที่ตัวเองสร้างมากับมือสิบปี
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีสองห้องนอนนะคะ
แล้วก็มีประชาชนเป็นร้อยคนที่ทราบข่าวมามุงดู
แล้วก็นี่แหละค่ะมาหาโชคหาลาบกัน
มาเฝ้ารอเลขเด็ดนะคะจะเอาไปเสี่ยงโชค
แค่เลขที่บ้านเขาก็จำกันแล้วคุณ

โอ้โหนี่ครั้งที่สองแล้วที่คุณบอกคุณผู้ชมเนี่ย
บริเวณบ้านนอกจากจะมีการรื้อมีพิธีบวงสวงไปด้วยนะคะ
ก็ส่วนบ้านก็มีรถแบ็คโฮลื้อถอนทิ้ง
จนเหลือแต่พื้นกลางบ้านอย่างภาพที่เห็น
แล้วก็ขุดลงไปแล้วนะเริ่มขุดลงไปฮะ
ขุดลงไปที่ความลึกแปดเมตรกว้างอีกแปดเมตร
เบื้องต้นยังไม่พบนะคะยังไม่พบต้นตะเคียน
ตามวัตถุประสงค์ของเจ้าของบ้าน
แม้ว่าจะมีการจุดทูปมีพิธีบวงสวง

ทำให้หยุดการขุดไปก่อนแล้วก็จะรอร่างทรงนะคะ

เพื่อที่จะมาปรึกษาหารือว่ายังอยู่ไหม
มีหรือเปล่าแล้วก็จะขุดต่อหรือเปล่านะคะ
สำหรับสาเหตุที่ต้องทำให้เจ้าของบ้าน
ลื้อบ้านตัวเองทิ้งแล้วก็ขุดดินกลางบ้านแบบนี้
เจ้าของบ้านบอกว่าสืบเนื่องมาจากลูกชาย
อายุยี่สิบสองปีป่วยมาต่อเนื่องเลย
และอาการดีขึ้นหลังจากได้บูชาพญานาคสองตัว
และเจ้าแม่ตะเคียนตามที่ร่างทรงบอกว่าอยู่ใต้พื้นบ้าน
นำมาสู่การตัดสินใจรื้อบ้านทิ้ง
เพื่อขุดหาต้นตะเคียนตามที่ร่างทรงบอกไปก่อนหน้านี้
แล้วก็เชื่อว่าทั้งต้นตะเคียนแล้วก็พญานาคที่อยู่ใต้บ้าน
ทำให้ลูกอาการป่วยดีขึ้น
ทั้งนี้ยืนยันจะไม่ลดละความพยายามในการค้นหาแน่นอน
ขณะเดียวกันค่ะชาวบ้านที่มาเฝ้าดู
ก็นี่แหละค่ะวิพากษ์วิจารณ์ตีทางคณิตศาสตร์ทางฟิสิกส์

จนทำให้สลากินแบ่งรัฐบาลที่เขารู้ข่าว
แล้วก็เข้ามาขายในพื้นที่นี้นะคะ
ขายหมดเกลี้ยง พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่บอก

นี่ขนาดยังไม่เจอนะยังขายดีขนาด บ้านเล็กที่ บอกสองครั้งพอ